ศิลปะพื้นบ้านคือศิลปะแขนงต่างๆ เช่น วรรณกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ดุริยางคศิลปะ นาฏศิลปะ การละเล่น ตลอดจนหัตถกรรมแขนงต่างๆ
ซึ่งสร้างสรรค์ผลิตขึ้นหรือแสดงโดยชาวบ้านมีฝีมือและประเพณีนิยมเป็นแนวทางสืบทอดกันมา
มักจะมีลักษณะเฉพาะตัวอันแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่น
สมัยก่อนคนไทยยังไม่ถือว่าศิลปะเป็นสาขาของการงานหรือวิชาอิสระเช่นทุกวันนี้
เพราะศิลปะสอดแทรกผสมผสานอยู่กับชีวิตประจำวันกับคนทุกคนอยู่แล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน